เอามาดูกันที่ความรักเก้าปีหวานชื่นรื่นรมกันหน่อยดีกว่าค่ะ
พี่เบ้นแล้วก็พี่มิคบรมวุฒินั่นเองนะครับ
พี่เบ้นเนี่ยเป็นพิธีกรช่องเรานะ

จะบอกก่อนว่ารายการรายการเนี่ยก็โด่งดังมากนะคะ
จากเป็นคุณแม่ตอนนี้มาเป็นพิธีกรด้วยงานยุ่งแหละ
แต่ว่าความหวานความรักเนี่ยยังตลอดตลอดไม่มีแผ่วเลยนะคะ
คือวันก่อนนี้ค่ะพี่เบ้นพรชิตานี่นะคะ
เขาโพสต์ภาพคู่น่ารักกับคุณสามี
พร้อมกับแคปชั่นที่อ่านแล้วก็ต้องยิ้มตามนะ
ในโอกาสครบรอบเก้าปี
บันเทิงไทยรัฐเราไปคุยกับพี่เบ้นกลางกองถ่ายเลย
รายการเกมรับจำนำ
เจ้าตัวเล่าให้ฟังว่าเก้าปีนี้นะมันไม่ได้มีแค่ความหวานนะ

แล้วที่สำคัญค่ะพี่เบ้นก็เล่าให้ฟังว่าคุณสามีนี่นะ
ทำให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างเหมือนกัน

รับผิดชอบในฐานะพ่อแม่ด้วยกัน

บอกว่าตลอดเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
มิ๊กนี่นะเป็นผู้ชายที่น่ารักอดทน
แล้วก็เข้าใจเมียแบบยืนหนึ่งจริงค่ะ

จะเป็นแบบยังไงก็ต้องเอาตัวเองชนะก่อน

เมื่อก่อนอันนี้ก็ชุดใหญ่พี่ก็ พี่ก็โหด

คือพูดถึงทีไรนางก็บอกกูทนมาทำไมไม่รู้
คือทนแป๊บเดียวแต่ที่เหลือมันก็จะโอเคอะไรอย่างนี้

เขาแบบเป็นคนที่แบบหวานขึ้นไหมโรแมนติกขึ้นไหมหรือว่ายังไงบ้างไหม

ค่ะ นาง ขยันค่ะ ใช่ ลูกสามอะเนาะ
เขาก็ขยันแล้วก็เป็นคนเสมอต้นเสมอไป

ทำงานเสร็จรีบกลับบ้านมาอยู่กับลูกอะไรอย่างนี้
ก็มันเป็นความที่เขาเรียกว่าอะไรดีอะไม่ได้ไม่เปลี่ยนมากกว่า มันเป็นเคมีที่ลงตัว นะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ถูก ต้อง ค่ะ เขาบอกว่าคนหนึ่ง ร้อนคนหนึ่ง เย็น
ลับกันไปชีวิตคู่ประคองกันไปได้แน่นอน อยู่ไม่ได้เปิดแอร์ ค่ะแล้วถ้าร้อนทั้งคู่อะ อยู่ไม่ได้ เออเนาะสักประมาณสักยี่ห้าประหยัดไฟพอดี